เพราะฉะนั้นเราไปส่องโซเชียลกันแล้วคุณผู้ชม
มีหลากหลายเรื่องราวดีที่แชร์มาในโลกโซเชียล
เดี๋ยววันนี้หยิบยกให้ฟังกันสองเรื่องใหญ่แล้วกัน
เรื่องแรกค่ะชาวเน็ตเขาก็ชื่นชม
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขารับซักรีด
ให้กับทหารที่เขาไปปฏิบัติภารกิจที่นั่นแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น
ทหารเองก็ไปขอบคุณเขาถึงที่เลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวดีๆนี้กันหน่อยนะคะ เป็นเรื่องราวของ
สต์ที่เขารับซักรีดเนี่ยค่ะรับซักผ้าให้เจ้าที่ทำงานหอมนะซักให้ฟรีบอกเบอร์โทรอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะคะ
ก็นี่แหละเป็นบรรยากาศเรียกว่าทำมาเป็นแบบโรงงานรับซักรีด
ให้กับเจ้าหน้าที่ทหารให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้า

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมา
ก็คือทหารหญิงจากกองทัพสหรัฐ

ผู้สื่อข่าวเราก็ได้ถ่ายรูปร่วมด้วยเหมือนกันนะ
คือเธอก็ไปทำงานด้วยความตั้งใจ
พอเธอได้ไปเขาเรียกว่าเป็นได้ใช้บริการ
เธอเองก็เลยรู้สึกขอบคุณเจ้าของร้าน
เดินทางไปหาเจ้าของร้านด้วยตัวเองแล้วก็ไปขอแชะภาพ
คือเจ้าของนั้นขอแชร์ภาพกับเธอไว้

หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้

คุณเจสสิก้าได้แวะมาเยี่ยมเยือนคุณเปรมพอวัชรดล

เพื่อมาขอบคุณในสิ่งที่คุณเปรมได้ทำให้

สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ

ให้มีกิจการเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างของการช่วยเหลือ

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทิ้งกัน
ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้นะคะ
ถือว่าเป็นความประทับใจเกิดขึ้นกับทุกคนแม้แต่ทหารเองเนี่ย
ก็เรียกว่าไปเป็นแบบไปขอบคุณเป็นกำลังใจ
แสดงความทราบซึ้งให้กับเจ้าของร้านที่เสียสละทำเพื่อส่วนรวมด้วย

แต่สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง
ไปช่วยแบ่งเบาภาระให้เขาหายเหนื่อยจากบางส่วนที่เขาจำเป็นต้องทำ
อย่างเช่นการซักเสื้อผ้าเนี่ย เออ ถ้าเขา

ในการซักเสื้อเหนื่อยก็เหนื่อยจะเอาเวลาไหนเนี่ย

ก็เรียกได้ว่าเป็นจิตอาสาเป็นแง่มุมดีนะคะ
ที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันที่จะส่งน้ำใจ
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกันนะคะ

แล้วก็ถูกแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยก็คือ
เรื่องราวของพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
คุณหมอทหารที่มีความสามารถสูงท่านนี้ค่ะ
เขามาร่วมในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือเด็กในครั้งนี้ด้วย
เรื่องมันฮือฮาขึ้นมาก็เพราะว่า
คือคุณหมอท่านนี้เก่งมาก
หลายคนก็อยากรู้จักว่าคุณหมอเป็นใครที่ว่าแกร่งเก่ง

เรื่องนี้ทีมข่าวพิเศษไทยรัฐออนไลน์ของเราก็เลยตามไป
สืบเสาะเจาะชีวิตคุณหมอมา
เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันตรงนี้คร่าวก่อนนะคุณผู้ชม
ประวัติของคุณหมอภาคเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นหัวกะทิจริง
เกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่พี่ชายเป็นหมอหมดเลย
โดยระหว่างเรียนคุณหมอก็ค้นพบว่าการเรียนหมอทหารนี่แหละที่เหมาะกับตัวเอง
เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบฝึกฝนทักษะต่าง
จากนั้นก็สนใจที่จะฝึกฝนในหน่วยพิเศษเรื่อยมา
ได้รับฉายาว่าหมอนักล่าเครื่องหมาย
เดี๋ยวลองไล่กันดูนะคะว่าหลักสูตรพิเศษที่คุณหมอไปฝึกมีอะไรกันบ้าง
คุณดูนะคะว่าติดเต็มไปหมดแล้วค่ะ
นักล่า ไม่มีที่ว่างแล้วค่ะนะคะ
หลักสูตรแรกก็คือจู่โจมเรนเจอร์เสือคาบดาบ
เขาว่ากันว่าเป็นหลักสูตรที่โหดที่สุดของกองทัพบกเลยนะคะ
นี่เป็นภาพการที่ฝึกปฏิบัติอยู่นะฮะ
ส่วนหลักสูตรต่อไปก็คือหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
หรือว่าหน่วยซิลนี่เป็นวิธีการฝึกของเขาเหมือนกัน
ได้ชื่อว่าเป็นหลักสูตรที่แกร่งที่สุดของทัพเรือ ครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งหลักสูตรแล้วหลักสูตรต่อไปหลักสูตรรีคอน
หรือนักรบเลือดเหล็กทั้งอึดทั้งโหดไม่แกร่งจริงไม่รอดนะคะ
นี่ค่ะหมอภาคนะคะเป็นภาพจริงเลยนะคะ
หรือหน่วยคอมมันโดคุณหมอก็ฝึกผ่านมาแล้ว
นี่นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคุณผู้ชม
ใครที่อยากจะทำความรู้จักกับคุณหมอมากกว่านี้
ขอบคุณภาพแล้วก็รายงานพิเศษของทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ

ที่ถูกแชร์กันมากในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ
เพราะว่าทั้งสองท่านทุกคนก็พยายามที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง

เพื่อที่จะช่วยเหลือน้องสิบสามชีวิตให้รอดปลอดภัยออกมา
จากการติดอยู่ในถ้ำหลวงเป็นเวลานานแล้ว

จริงก็ยังมีอีกหลายคนที่อยู่เบื้องหลังภารกิจครั้งนี้
แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้แสดงตัวหรือว่าอาจจะได้ทราบจากหน้าข่าวนะคะ
แต่ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ชื่นชมให้กับคนทำดีทุกท่านเลยนะคะ

เป็นกำลังใจแบบนี้นะครับส่งไลน์มาเยอะเลยนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานแล้วก็น้องด้วยนะครับ